พูดถึงเรื่องมีดมากันที่เรื่องนี้มาอีกแล้วเรื่องของการตามง้อขอคืนดี
แฟนนุ่มแฟนสาวผู้ชายคนนี้อายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเองคุณผู้ชม
คือเขามีแฟนที่อายุเยอะกว่าผู้หญิงเนี่ยอายุสามสิบ
แล้วตามไปง้อขอคืนดีที่ผับแห่งหนึ่งปรากฏผู้หญิงไม่สนใจค่ะ
ทำไงรู้ไหมคะเอามีดแทงผู้หญิงเจ็บสาหัส
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูนาทีที่กาดควบคุมตัวเขาออกมาค่ะ
โทรหน่อยโทรหน่อยโทรเรียบรถอังบัน
คุณผู้ชมคะนี่คือนาทีตอนที่ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุออกมาได้
กาดของสถานบันเทิงแห่งนี้เนี่ยเอาตัวเขาออกมานั่งอยู่ตรงเนี่ยฟุตปาดริมถนนตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เป็นหน้าผับแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นี่เองในคลิปดูแล้วเลยค่อนข้างชนละมุนกันละค่ะ
เพราะใครจะไปรู้อะคะมาเที่ยวผับอยู่ดีๆเอาไปเจอคนแทงผู้หญิงคนหนึ่งก็เลือดอาบอยู่แบบนั้น
แล้วคุณผู้ชมใกล้ๆกัน มีผู้หญิงคนนึงนะคะอย่างที่บอก
ผู้หญิงคนที่ถูกแทงเธอถูกคนอุ้มออกมานะมารอรถพยาบาลด้านหน้า
เพราะเธอโดนแทงไปแล้วเลือดไหลอาบอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเอาคลิปนี้ไปลงในติ๊กต๊อก
คือทางด้านของตำรวจสภเมืองอำนาจเจริญนะคะ
ก็ไปทราบมาว่าคนบาดเจ็บเนี่ยคือนางสาววราพรอายุสามสิบสามปี
จุดที่เธอถูกแทงเนี่ยคือแทงเข้าที่ช่องท้องค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลอำนาจเจริญอย่างเร่งด่วนนะคะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุที่จับตัวได้ชื่อชื่อว่านายธนวัฒน์แสงเพชรอายุ ยี่สิบสอง ปี
เจ้าตัวก็ถูกจับพร้อมกับอาวุธมีดที่เขาก่อเหตุนั่นแหละ

ทีนี้คนที่เขาเป็นคนโพสต์คลิปเขาเล่าแบบนี้ว่า
วันเกิดเหตุเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเขาไปเที่ยว
แล้วยังไม่ทันจะได้เข้าไปเลยพี่
ครับ หนูเห็นกาดมันหิ้วผู้ชายคนนึงออกมาหน้าผับ
แล้วกาดยังตะโกนด้วยว่ามึงเอามีดเข้าไปได้ยังไง
เธอบอกเธอนึกว่าเฮ้ยอาจจะทะเลาะวิวาทกันธรรมดาไหม
ตอนนั้นไม่คิดอะไรยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป

หนูก็ได้ยินผู้ชายที่วิ่งออกมาจากร้านบอกว่าพี่พี่คนตีกัน ก็คิดว่าผู้ชายกับผู้ชายตีกัน พอสักพักหนึ่งเขาก็ จับตัว
ผู้ชายอะออกมาจากร้านแล้วก็ โยนลงพื้น ก็พูดขึ้นมาดังว่า มึงเอามีดเข้าไปได้ไงวะ แล้วก็หนูหนูหนูก็รีบโทรเอาโทรศัพท์บันทึกไว้ ก็เห็นอุ้มผู้หญิงออกมา
อะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเป็นผู้ที่ไปเห็นเหตุการณ์พอดี
ทีนี้ไปสอบสวนนายธนวัฒน์มือแทงเขาสารภาพเลยแหละ
ใช่ผมแทงจริงแทงนางสาววราพรจริงเพราะหึงหวง
เอาจริงๆใช่เลิกกับตัวผู้บาดเจ็บไปนานแล้ว
ตำรวจตั้งข้อหาแล้วค่ะทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
นำตัวส่งฝากขังเดี๋ยวต้องรอความเห็นจากแพทย์อีกครั้งด้วยนะคะ
เพราะอาจจะมีการพิจารณาข้อหาพยายามฆ่าได้
ส่วนตัวผู้บาดเจ็บนางสาววราพรค่ะยังพอให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
เล่าแบบนี้ว่าตัวเธอเองกับผู้ก่อเหตุ
เอาจริงเลิกกันมาเป็นปีแล้วนะคุณ
วันเกิดเหตุเธอก็ไปเที่ยวกับเพื่อนตามปกติ
อยู่ดีเนี่ยตัวอดีตแฟนเนี่ย
คนก่อเหตุเดินมาหาที่โต๊ะแล้วเธอก็เลยบอกไปว่า
เลิกกันแล้วต่างคนต่างเที่ยวเถอะ อย่ามายุ่งวุ่นวายกันเลยครับ
หลังจากนั้นเธอเห็นนะคะว่าตัวนายธนวัฒน์เนี่ยเดินออกไป
กลับเข้ามาอีกรอบแล้วเอามีดมาด้วย
คราวนี้แทงเธอเลยค่ะเธอบอกว่าเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตอนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าพอไปทำการตรวจร่างกายเธอแล้วเนี่ย
ถูกแทงที่บริเวณกระเพาะอาหารแพทย์ต้องมีการทำการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ นะฮะพิษรักแรงหึงนะครับคุณผู้ชมพักเรื่อง